เจกับพีชนะครับวันนี้เล่าเรื่อง
เกี่ยวกับคนที่ชื่อเดียวกันกับคุณนั่นแหละ

ในช่วงเวลานี้เพราะว่ามีโอกาสได้ลงเล่น

ลงในช่วงครึ่งหลังแล้วก็สามารถปั่นป่วนแนวรับของทีมเซโซซาก้า
ที่สำคัญนะครับด้วยสไตล์การเล่น

แต่เราจะมีสัมภาษณ์ทางโค้ชเฮงคนที่เคยไปเล่นที่ญี่ปุ่น
ว่าสไตล์แบบนี้สไตล์ที่เจเล่นเนี่ย

ที่ญี่ปุ่นให้การยอมรับในตัวชนะทิพย์
แล้วหาวิธีการจุดกลาง
ที่จะสามารถสื่อสารกันได้ทั้งตัวเจแล้วก็เพื่อร่วมทีม

หนึ่งเกมหนึ่งนัดที่ได้ลงเล่นก็ถือว่า

เพราะว่าทั้งสื่อเองโค้ชเอง

เป็นเกมลูวานครับนะครับหรือว่านาบิสโก้ครับนะครับ

เล่นเท่านั้นเป็นเกมในรอบเพลย์ออฟ

ซัปโปโรเนี่ยบุกไปเยือนเซเลโซซาก้า
จ่าฝูงของเจลีกในขณะนี้เกมแรก

การลงสนามของเจชนะทิพย์นะครับ
หลังจากที่ทางเซโซซาก้า

แต่ว่าเจลงมาในครึ่งหลัง
ครับ เราก็จะเล่าตามภาพแล้วกันนะครับ

นี่จริงๆในเกมนี่รีเพลย์ให้ดูหลายรอบด้วยนะ

เขาก็เขาก็ตั้งใจนะเหมือนสื่อญี่ปุ่น

จะรู้ว่ายังไงเนี่ยชนะทิพย์ต้องมีโอกาสได้ลงในเกมนี้แน่

ใครเขาก็อยากจะเห็นว่ามาลงเล่นเกมแรก

ใช่ครับ คือจังหวะของเกม
นะครับมิดฟิลจอมเก่าของ ทาง

คือก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างที่เราเคยเราเคย

อยากจะให้เพื่อนมั่นใจในตัวของเจ

อยากจะเล่นเพื่อทีม ทางกุญซือทางนักเตะแต่ละคนก็ปรับความเข้าใจกัน
แล้วให้แกนหลักในทีมพวกตัวเก่าต่างไปช่วยพูดคุยกับเพื่อนแต่ละคน
แล้วก็เห็นชัดเจนว่าในช่วงเกมเมื่อวานนะครับเจโชว์ฟอร์มได้ดีมาก
แล้วจังหวะนี้จ่ายสวยมากๆนะคะดูอีกสักครั้งหนึ่ง
เนี่ยเจเอาบอลดึงลงแล้วจิ้มจังหวะเดียว
คือเป็นลูกเก่งที่ชนะทิพย์เนี่ยได้เล่นในหลีกบ้านเราอยู่แล้ว
แล้วก็มีโอกาสได้ทำที่ญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยน่าพูดคุยนะครับถึงคนที่จะมาให้ทัศนะกับเรา
ก็คือทางโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลนะครับซึ่งเป็นประธานเทคนิค

ซึ่งหลังจบเกมสุดท้ายก็เป็น
ศูนย์ประตูต่อหนึ่งสุดท้ายสกอร์รวมก็ศูนย์สามก็ตกรอบ
ก็กล่าวยินดีที่เมซี่เจได้ลงสนามแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดี

ก็เห็นว่าเจมีความมุ่งมั่นที่พยายามจะช่วยทีม
แล้วก็ยังไม่ค่อยพอใจฟอร์มของตัวเองเท่าไหร่นะ
เมื่อวานสายตามุ่งมั่นมากนะเจนี่
ซึ่งแฟนบอลชาวญี่ปุ่นค่ะก็แสดงความคิดเห็น
การลงสนามครั้งนี้ของเจเหมือนกันนะคะ
หลายเสียงชื่นชมค่ะว่าทักษะดี
ทำให้รูปเกมมีสีสันมากขึ้น
เมื่อวานเซโซโอซาก้าเขาตั้งรับแน่นมากนะคะ
แล้วก็มีแฟนบอลคนนึงที่บอกว่า
การเดินทางไปชมเกมนี้ที่โอซาก้า
หนึ่งอย่างที่คุ้มค่าที่สุด

แล้วบางคนก็บอกว่าได้ตั้งอาร์ดีโอไว้ค่ะ
แล้วก็ต้องลบครึ่งแรกไปเพราะเหมือนครึ่งแรกไม่ดีเลย
พอมีเจลงมาเล่นในครึ่งหลังก็ทำให้เกมดูดีขึ้น
แล้วก็หลายคนก็ตั้งตารอที่จะได้เห็นเจลงเล่นในเจลีกสักที
ติดตามได้นะครับเกมต่อไปถ้ามีโอกาสลุ้น
เดี๋ยวต้องติดตามกันสำหรับการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง

พูดคุยกับทางโค้ชเฮงดีกว่าครับวิทยาลาฮกุลนะครับ

อ่าคือยุคนี้เนี่ยฟุตบอลมันเปลี่ยนไปแต่ว่าโค้ชเชงก็ติดตามตลอดนะครับ
ฟุตบอลสมัยใหม่ของญี่ปุ่นที่มีการปรับแต่สุดท้ายเรื่องของระบบ
ญี่ปุ่นก็ยังเน้นย้ำเสมอนะครับเอาติดตามนะครับ
คุยกับโค้เฮงกันหน่อยนะครับกับการดูฟอร์มของชนะทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับผม อ้าวสวัสดีครับ
พี่เองครับเมื่อวานมีโอกาสได้ได้ดูฟอร์มของเจเป็นยังไงบ้างครับ
จริงผมก็คงเหมือนคนไทยทุกคนนะครับผม
ครับนะครับที่อยากเห็นเขาลงในเกมแรกถึงแม้ว่าเอ่อ
ครึ่งแรก เอ่อผมยังคุยกับนักบอลชลบุรีเลยบอกว่า คงต้องปล่อยให้ เอ่อ
เซเลโซโอซาก้ายิงก่อน เจถึงจะได้ลง แล้วเขาก็ลงมาจริงๆครับผม
คือเกมครึ่งแรกผมบอกตรงว่าเล่นลักษณะนั้นอะ
เอ่อก็ลุ้นตกชั้นอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่มีสีสันอะไรครับผม
ครับ จริงๆแล้วแน่นอน เอ่อพอเจลงไปเนี่ยฟุตบอลจังหวะ
ฟุตบอลมันเปลี่ยนไปเยอะ เพียงแต่ว่า เอ่อโค้ชคงจะต้องให้เขาเล่น
ในตำแหน่งที่มันจ่ายบอลได้เยอะกว่านี้ครับผม
จ่ายบอลให้เขาให้มากกว่านี้

ถ้าออกริมเยอะเกินไปเนี่ย
ผมว่าโอกาสที่จะยิงประตูมันคงน้อยน้อยลงครับผมเพราะว่า
ตัวเขาเล็กด้วยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเขา

ตามช่องซึ่งเจเป็นคนถนัดอยู่แล้วเนี่ย

เอ่อ จริงๆแล้วผมคิดว่า
ไม่ใช่เจจะปรับตัวเข้ากับสิบเอ็ดตัวของเขา
ผมว่าอีกสิบคนของเขาน่าจะปรับตัวให้เข้ากับเจมากกว่าครับ

ต้องให้บอลเขาเยอะกว่านี้ครับผม
อันนี้คือในมุมของโค้ชที่มองไปก็
แน่นอนปัญหานี้จากจากการที่เราได้มองก็คงมองเหมือนกันว่า
เพื่อนอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเจในมุมมองของโค้ดเฮงใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า

ไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนเหมือนสมัยผมเล่นเหมือนกันคือ
ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเจเนี่ยมีประโยชน์ต่อทีม
ครับ เจก็บางครั้งจะจังหวะหยุด
เนี่ยเจก็จะต้องเคลื่อนไหวมากกว่านี้ซึ่งมัน
เป็นหลักวิชาการง่ายอยู่แล้วครับที่ว่านักบอลที่มีพรสวรรค์เนี่ย
หนึ่งจะต้องกระหายที่จะอยากจะได้บอล

ถ้าเขาเคลื่อนไหวเยอะมันก็มีโอกาสที่จะได้บอลครับ
แล้วก็คนอื่นเขาก็จะเห็นได้ว่าเออเจเนี่ยมีความมุ่งมั่นและเล่นบอลเป็นครับผมครับ

อยากให้เขาเคลื่อนไหวมากกว่านี้แค่นั้นเองครับผมครับ

แสดงว่าในมุมมองโค้ดเฮงเนี่ยคือผ่านแล้วจากเกมแรก
หลังจากนี้คือรอโอกาสอย่างต่อเนื่อง
การได้เปิดตลาดของเจหลังจากนี้นะครับ

แนวโน้มของนักเตะไทยที่จะได้ไปเจลีกเพิ่มมากขึ้นไหมคะ?

คือจริงแล้วเนี่ย

มันจะต้องรักษามาตรฐาน

และที่สำคัญคือความเข้าใจและมีวินัยครับ

สามารถที่จะช่วยทีมได้เยอะ

ถ้าถ้าหากว่า

แล้วก็ให้เขาเป็นตัวที่

ผมคิดว่าเขาจะมีประโยชน์ตรงนี้มากกว่านี้ครับผมครับ
อืมแสดงว่านี่โค้ชเฮงวิเคราะห์ค่อนข้างขาด

ดูจากเกมวันทุกคนเห็นตรงกันว่าทางซัปโปโรเนี่ยรับเยอะจนเกินไปนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวสุดท้ายครับที่ยังฝากถึง โอกาสต่อไปนะครับ
คืออย่างสิ่งที่เราจะต้องเอ่อเอามาใช้ก็คือคือฟุตบอลญี่ปุ่นเล่นเป็นจังหวะครับผมนะครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแกนที่บ่อยมากแล้วที่สำคัญคือเขาเรียก เอ่อ ความ
จังหวะความเร็วเนี่ยซึ่งมันเป็นหลักของญี่ปุ่นทุกทีมอยู่แล้ว
สามารถมาปรับเล่นให้กับในประเทศไทยได้ แล้วก็มันก็จะเป็นสิ่งที่พอไปเล่นแล้ว
ใครที่มีโอกาสไปเล่นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปปรับตัวมากครับผมครับ ค่ะค่ะ อืม ครับ
ครับครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะอ่า
สอบผ่านแหละเจ รอโอกาสกันต่อต่อไปแล้วกัน ว่าจะได้ลงเล่นแล้วก็โชว์ฟอร์มได้มากน้อยแค่ไหน
ก็เพื่อตัวเขาเองด้วยแล้วก็เพื่อชื่อเสียงของประเทศเรานะครับ